สวัสดีค่ะ และบิดอาร์มค่ะ
สวัสดีค่ะ และบิดกิ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ รับบิทพิชชี่ค่ะ

ได้ไหมพอได้อยู่ไหม อายไหม
อยากจะเอาหูกระต่ายมาใส่ด้วยเป็น Rabbit.

เดี๋ยวจะพูดคุยกันถึง

แค่จะเป็นคนที่อาจต้องไปยืนเชียร์อย่าง
ในสนามที่เราเห็นในสนามฟุตบอลแต่ว่ามันมีภารกิจอื่น
มากมายมากแนะนำตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวถามคำถามก่อนแล้วกันนะครับ
เอารับบิดอาร์มก่อนแล้วกันหลังจากที่ได้ตำแหน่งชนะเลิศมา
มันมีภารกิจอะไรบ้างที่เราจะต้องทำก่อนหน้านี้ครับจนถึงปัจจุบัน
ก็คือตอนนี้นะคะก็ถ่ายรายการทำรายการของทางสโมสรค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีมาออกงานออกข่าวอย่างนี้ค่ะ
เหมือนเราเป็นพิธีกรของคนในรายการ ใช่ค่ะ

มีภารกิจนอกเหนือจากงานในสนามด้วย
ใช่ค่ะก็คือเป็นการทำรายการเนี่ยค่ะเกี่ยวกับกีฬานี่แหละค่ะ
อาจจะมีสัมภาษณ์นักฟุตบอลของสโมสรอะไรก็คือทำหมด

คืออย่างตำแหน่งชนะเลิศกับรองชนะเลิศอย่างอาร์มนี่ได้ชนะเลิศ

เนยลองชนะเลิศแต่หน้าที่ต่างกันไหมคะ?

ได้ทำงานร่วมกันหมดทุกคนค่ะ
แล้วอย่างคุณกิ๊กที่โอเคอดีตเคยทำมาหลายปีแล้วเราก็ยังอยู่เนี่ย

ทำทำค่ะคือต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าคือในแต่ละปีของเราคือเราเลือกมา
คือส่วนมากจะเป็นรุ่นเก่าอย่างบางปีอาจจะแบบว่ามีนโยบายที่ใช้เยอะมากหน่อยแบบ สิบสอง คน สิบสี่ คนอะไรเงี้ย
ก็จะเป็นรุ่นพี่สักแบบครึ่งนึงหรือว่าอาจจะแบบหกคนอะไรอย่างนี้ค่ะ
อย่างมาพอรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่สี่คนที่อยู่ในรุ่นเก่าๆมา ซึ่ง ตั้งแต่ปีตั้งแต่อย่างที่กิ๊กเข้ามาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ใช่ไหมคะ ค่ะ ครับ
จนมาถึงปี สองพันสิบเจ็ด คือตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบเจ็ด คือมีอยู่เยอะมากในรุ่นเก่า
เขาก็จะเลือกแค่สี่คนที่จะมาร่วมงานกับน้องปี สองพันสิบแปด ที่จะเกิดขึ้น
เราเราต้องร่วมงานคือเราทำหน้าที่เหมือนน้องเลยไหมหรือมีมากกว่าช่วยสอนน้องด้วย
ส่วนมากก็มากกว่านิดนึงตรงที่เราอาจจะรู้งานมากกว่าน้อง แล้วเราต้องเอามาสอนน้องตรงนี้มากกว่า
แต่ระยะการทำงานหรือเนื้องานก็คล้ายๆกัน แต่เราจะภาระเยอะหน่อยคือน้องบางคนอาจจะแบบยังไม่เคยเป็นพิธีกรยังใหม่
ยังอาจจะแบบอยู่ในแบบเรียนอยู่เพราะอย่างน้องอาร์มก็ยังเรียนอยู่ที่มกรุงเทพก็ยังแบบ
น้องยังไม่ได้เป็นพิธีกรเต็ม ตัวน้องยังไม่ได้แบบไม่ได้มาหัดท่องจำสคริปต์หรือว่ามารู้เรื่องราวกีฬาเราก็ต้องคอยบอกคอยสอนด้วย ใช่ ยังไม่มีประสบการณ์
ต้องบอกว่าวันคือเขารับสมัครกันมานี่ส่งโปรไฟล์กันมาก็ประมาณ สองร้อย กว่าคนแล้ว เราเราเราเป็นรุ่น

มีค่ะก็คือดูโปรไฟล์ดูอะไรจนถึงวันที่เขาเรียกเข้ามาคัดมาสมัครกันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ
คือคัดออดิชั่นกันที่ห้องก็ปาเข้าไปประมาณร้อยคนละ
ที่แบบเราไปทำกิจกรรมต่างกันที่นั่นก็ ยี่สิบ คน
ก็คือระหว่างตอน ยี่สิบ คนเราก็มีอย่างรุ่นพี่ก็จะมีหน้าที่คอยเหมือนแบบคอยดูว่าเคยเห็นน้องคนนี้ไหมคือเหมือนแบบสี่คนที่เป็นรุ่นพี่คนเก่า จะมีหนึ่งคะแนนที่จะไปบอกกรรมการที่เป็นสปอนเซอร์แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ทางสโมสรค่ะครับ
ไม่ได้เข้มข้นมากมีความสนุกสนานแล้วก็สอนอะไรเยอะค่ะคือมันไม่ใช่ว่าเป็นการประกวดซะที
เดียว คือพี่ๆเขาจะสอนให้เราได้อยู่ร่วมกัน แล้วก็ แสดงออกสิ่งต่างๆ ร่วมกัน แ ล้วเขา อืม ครับ
ก็จะคัดเลือกน่าจะเป็นเรื่องความสดใสด้วยเนอะ
คุณกิ๊กแจ้งแจ้งอายุหน่อยครับอายุต้องต้องเท่าไหร่

ไปไกลแล้วใช่ไหม เฮ้ยแต่เขามีอะไรนะ
อาวุโสแบบอาวุโสมาก แต่
แต่ว่าเดี๋ยวดูนี้ก่อนอันนี้คือน่าจะเป็นอีกงานหนึ่งที่คนกีฬาก็ ค่อนข้างลุ้นเหมือนกัน
โอเคจะมีคนรุ่นเก่าอยู่ที่คุณกิ๊กบอกแต่ว่า
ภารกิจหลักอย่างสองคนนี้แน่นอนติดตามฟุตบอลมาผมไม่รู้ว่ามากน้อยขนาดไหน
แต่ว่าพออยู่กับนักเตะแล้วเนี่ยจะต้องรู้จักนักเตะพอสมควรเหมือนกัน
หนักใจไหมครับในช่วงแรกพอรู้ว่าตัวเองต้องมาทำงานด้านนี้แล้ว

ก็ติดตามบ้างค่ะแต่ว่าแบบไม่ได้เจาะจงมาก ใช่ ว่าเป็นสโมสร

ก็มีรู้จักบางคนบ้างค่ะ
ตัวอย่างเช่นพอมีนึกชื่อไหมครับ
คนที่ย้ายไปแล้วนี่ได้ไหมคะ?
อ๋อ

ก็จะเป็นที่รู้จักหน่อย
ซึ่งจริงแล้วเราก็ต้องมีโอกาสได้เจอกับนักเตะอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแต่แต่ไม่มากค่ะไม่มาก
ก็จะอยู่ในใน part ของการเชียร์มากกว่าที่เราเห็นในสนาม

เรื่องของ จังหวะในการเชียร์ด้วย
ตรงนี้ผมเห็นบางทีเวลามีการยิงประตูเข้าเราจะเห็นในถ่ายเท้าสด

เริ่มต้นนะครับซึ่งคุณกิ๊กอยู่มาก็หลายสมัยแล้ว
มันมีวิธีการเปลี่ยนแปลงไงเพื่อให้มันสนุกมากขึ้น
คือแรกอาจจะเป็นแบบการเชียร์ยังไงก็ได้
เพื่อที่จะแบบปลุกให้ทุกคนแบบว่าลุกขึ้นมาร้องเพลงร่วมกันเยอะ
แต่หลังเราพยายามที่จะแบบเป็นท่าที่แบบท่าประจำที่ทำให้ทุกคนจำได้ว่า
เฮ้ยถ้ายิงประตูเข้าแล้วแรบบิทต้องเต้นท่านี้แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยว่าเพลงนี้ต้องเป็นท่านี้นะอะไรอย่างนี้

ก็มีเพลงประจำที่เราแบบซ้อมกันจะเป็นเพลงง่ายที่แบบไปไหนก็ต้องร้อง

ไม่ต้องยืนก็ได้ครับมันมัน มัน เอาเอา แค่มือได้ไหม

โอลาโอลา โอลาโอลา โอลาโอลาโอลาโอลา

ทีมงานใจร้ายมากเลยที่ไม่ตัดไปไปหาพี่ชี่เลย

คือเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหทำไมจิตใจคุณโหดร้ายขนาดนี้

คือผมว่าสองคนนี้น่าจะต้องสื่อสารแบบอะไรใหม่เยอะมากกว่าที่คุณกิ๊กอยู่

คนใหม่นี่น่าจะแบบเตรียมรับอะไรใหม่เลย
แต่อย่างเป็นของกิ๊กเป็นคนเก่าน่าจะต้องแบบปรับเข้าหาอะไรใหม่
อย่างน้องคือเข้ามาอาจจะแบบตู้มอะไรที่แบบ
เขากำลังแบบเดินไปข้างหน้าเขาก็เดินตามเลย
แต่เรานี่แบบมาจากข้างหลังแล้วเราต้องแบบพยายาม
เพราะบางทีน้องต้องถามด้วยว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนี้มาก่อน
เราก็ต้องอธิบาย แต่จริงๆแล้วอาจจะเราอาจจะเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ต้องบอกว่าพอสิบปีมันเหมือนการครบรอบ
ที่เขาพยายามที่จะแบบเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนไปเลย
ไม่ได้ต้องดึงแบบเดิมมาทำให้มัน
ก็รอดูค่ะว่าการเปลี่ยนใหม่ของเราจะมีอะไรที่แบบแปลกตาแล้วก็ตื่นตา
แบบเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีให้ทุกคนได้รอติดตามกันค่ะ
อืม สดชื่นสดใสหน้าตาพี่เจดูมีความสุข

มีรอยยิ้มกันทุกคนหลังกล้อง

เนี่ยเดี๋ยวน้องจะมีโอกาสได้อ่านข่าวกับเราด้วย
มันจะเป็นส่วนสำคัญเลยที่จะชี้วัดเลยว่า
เราจะมีโอกาสทำงานอาชีพนี้ต่อไหม